ให้ได้ติดตามกัน ไปเที่ยวกันมาหลายที่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องหาอะไรอร่อยอร่อยร้อนๆกินกันหน่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน พูดถึงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ครับ
กลิ่นเริ่มจะโชยมา กลิ่นน้ำลายเนี่ยแหละ มันหิวไงน้ำลาย เริ่มแตกแล้วเดี๋ยวพาไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแก้มวัวตุ๋น อืมกินได้อร่อยจริงๆ นะ อ๋ อกลิ่น อะไรคะอ๋อ อ๋อ อ๋อ กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเหรอฮะแก้มวัวตุ๋นเหรอ ไม่ เคยทานเลย นะ อ้าว ไหนบอกก๋วยเตี๋ยวแก้วแก้มแก้มบัวทำไมเป็น ไดโนเสาร์อะคะ แก้ม ไม่มีแก้มวัวครับแก้ววัวแก้มแก้มผมไปด้วยแล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือแก้มวัว ก็ใช่ไง ก๋วยเตี๋ยวเรือแก้มบัวไหนบอกแก้มเออ
แต่เห็นไดโนเสาร์ เพราะว่านี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไดโนเสาร์ ก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือไดโนเสาร์ไง แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแก้มวัว อ่า งงเลย ทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือไดโนเสาร์อ้าวยังไงกันแน่ ผมว่าเปลี่ยนไปกินร้านอื่นดีกว่า ร้านนี้อร่อยจริงๆอยากให้ไปกินอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ใครไปถูกคุณจะเห็นไดโนเสาร์ ถ้าคุณเห็น ไดโนเสาร์แปลว่า เป็นยังไง ครับ อ๋อ ค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวแก้มวัว ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เขาว่ากันว่าเด็ดมากค่ะ ค่ะ

เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่แก้มวัวตุ๋นนะคุณ
ตุ๋นจนนุ่มเปื่อยอร่อยเท่านั้นยังไม่พอ
ลูกชิ้นของทางร้านเขาจะเป็นลูกชิ้นเนื้อวัวแท้
แล้วก็ทำแบบกับมือทีละลูกทีละลูกปั้นอะ
ใช่ค่ะมันก็จะมีความเด้งกรอบอร่อยนะคะแล้วก็แบบ
เนื้อเน้นเป็นเนื้อวัวเน้นเลยแน่นเลย

คุณดูดูภาพประกอบไปด้วยเด็ดดวงมาก
ก็จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวมีกลิ่นหอมมีความเข้มข้นมากขึ้น
การันตีความอร่อยจากลูกค้าค่ะเข้ามาแน่นร้านทุกวันเลยนะคะ
จิ้มแจ่วเนี่ยเอาใส่ถ้วยใส่แบบเล็กเอาไว้
บางคนเขาอาจจะแบบอยากจิ้มเป็นลวกจิ้มคุณนึกออกไหม
แก้มวัวตุ๋นลวกจิ้มน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าทานลูกชิ้นเนื้อจิ้มน้ำจิ้มอะไรแบบนี้

เจ้าของร้านก็คือทนายกล้านะคะคุณวรกิจแก้วประเสริฐ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยนะอาชีพจริงแล้วคือเป็นทนายความรับจ้างว่าความทั่วประเทศ ครับ
แต่ว่าพอช่วงที่ไม่ได้ว่าความก็ตัดสินใจกับภรรยาว่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวปลา
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้สักพักหนึ่งก็ประสบปัญหาเรื่องของวัตถุดิบเพราะว่ามันหายาก
แล้วมันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงก็ไม่ได้อยากจะขายแพงสักเท่าไหร่
ก็เลยเปลี่ยนดูสิเปลี่ยนมาเป็นขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกัน
ประกอบกับว่าก็ได้สูตรมาจากเพื่อนที่กรุงเทพด้วย
ก็เลยลงมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงเพิ่มเติมให้มันเป็นสูตรในแบบฉบับของตัวเอง
ไปฟังทนายกล้ากันดูค่ะ
ถ้วน ให้มันเข้ากับทาง
อีสานให้มันเข้มข้นหน่อย
มีทั้งเครื่องเทศยาจีน มีทั้งเครื่องเทศไทยอย่างข่า พริกไทยดำพริกไทยขาว กระเทียม
แล้วก็พวกเครื่องเทศยาจีนก็มีโป๊ยกั๊กมีหอม มีอีกหลายตัว
แล้วก็มาปรับสูตรให้เข้าให้มัน balance กัน อะ
เราอาจจะได้ยินทนายกล้าพูดไม่ค่อยชัด

ใช่นะคะคือคนเยอะจริงคนแน่นร้านจริง
ก็คือเขาก็บอกสูตรมาแหละว่าสูตรเนี่ยก็มีการปรับปรุงนะ
แล้วก็มีเครื่องเทศสมุนไพรจีนสมุนไพรไทย
มีการใส่พริกไทยดำอะไรต่าง
ขาอะไรกระชายอะไรอย่างนี้ลงไป
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยเขามีกาแฟขาย
ถูกต้องค่ะร้านนี้เขามีกาแฟขาย
เปิดเป็นคาเฟ่ไดโนเสาร์นะคะเอาใจคนที่ชอบกาแฟด้วยนะคะ

ก็คือจะตกแต่งไปด้วยรูปปั้นไดโนเสาร์

เป็นของเล่นที่ทนายกล้าเขาสะสมเอาไว้ที่บ้านนะคะ
แล้วก็ราคาขายก๋วยเตี๋ยวไม่แพงเลยนะคุณ
ธรรมดาชามละ๒๕บาทถ้าพิเศษสี่สิบ
วันหนึ่งเนี่ยขายได้ร้อยสองร้อยชามเลยทีเดียวนะคะ
ใครอยากจะไปลองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือแก้มบัวสูตร

แล้วก็ไปจิบกาแฟอร่อยกันต่อด้วย
ไปกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไดโนเสาร์
ตั้งอยู่ริมถนนสายบุรีรำสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะปิดวันอาทิตย์
ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ
ไปกันได้จบรายการเราก็ไปหาอะไรอร่อยทานกันตอนเที่ยงพอดีเลย
แบบนี้นี่เองคือชื่อร้านชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไดโนเสาร์
แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแก้มวัวแก้มวัว
แต่ใส่เนื้อวัวอะไรแบบนี้ลงไปด้วยลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นวัว

เป็นแก้มไดโนเสาร์นะคะคุณเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไดโนเสาร์
ที่ความเป็นไดโนเสาร์เนี่ยเจ้าของร้านเขาชอบ ชอบถ้าเกิดว่าคุณจะไปทานก๋วยเตี๋ยวแก้มวัวคุณต้องเจอไดโนเสาร์ก่อน
ถ้าคุณไม่เจอไดโนเสาร์คือไปผิดร้าน นะคะ นั่นไง
ค่ะ มีสัญลักษณ์ให้ ถ่ายรูป ด้วย มีกาแฟให้รับประทาน ด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ ใช่ ค่ะ
เป็นบรรยากาศเก๋ที่ครบรสได้ทั้งของขาวได้ทั้งของหวานได้ทั้งบรรยากาศดีด้วยนะคะเนี่ย